มาดูเหตุอาทยากรรมนะคะซึ่งเป็นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยค่ะ
ประธานสภาเทศบาลยิงคนตายนะคะ
เหตุเกิดในท้องที่สพบางปะกงนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือทั้งสองฝ่ายทั้งคนตายและมือปืนเนี่ย
ไปนั่งดื่มเหล้าในร้านขายของชำปรากฏว่าพอเมาเมาเหล้าเสร็จปุ๊บ
เกิดทะเลาะวิวาดกันค่ะทะเลาะวิวาสเสร็จทีนี้เนี่ย
ฝ่ายคนตายเนี่ยหนุ่มกว่ารูปร่างกำยำกว่าเขาต่อยกัน
นึกออกไหมคะมือปืนเนี่ยแพ้เห็นบอกว่าโดนไปหลายหมัดเลยนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าตอนแรกเนี่ยมือปืนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากร้าน
คิดว่ากลับบ้านแต่ไหนที่ไหนได้กลับมาอีกทีค่ะ
กลายเป็นว่าไปคว้าปืนมานะคะมายิงอีกฝ่ายดับค่ะ
ส่วนนี้นะคะ ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บศพนะคะ
แล้วก็ภรรยาของผู้ตายเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้นะคะ
แทบจะขาดใจอะค่ะ ผู้ตายก็คือนายเวหาปัดปาอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
คุณผู้ชมหลังจากที่ถูกยิงตายแล้วนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือร้านค้าสอทอปลั๊ก เลขที่หกสิบสาม
ทับหนึ่งหมู่สิบเอ็ดตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเศร้าเหตุการณ์เกิดช่วงเย็นของเมื่อวาน
พอ ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยนะคะไปพบว่านายเวหาผู้ตายเนี่ย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืน สิบเอ็ด มม แปดนัดด้วยกันค่ะ
เข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดหัวไหล่หนึ่งนัดราวนมขวาหนึ่งนัด
สีข้างซ้ายสองนัดแล้วก็สะโพกหนึ่งนัดนะคะ
ขาซ้ายอีกสองนัด ส่วนรถกระบะของเขาก็จอดอยู่ด้วยนะคะ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้นหนูเก้าหนึ่งแปดเจ็ดสะแก้วค่ะ
จอดอยู่ที่หน้าร้านทีนี้ตรวจสอบเพิ่มเติม
ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่นะคะ
อยู่ที่พื้นท้ายรถส่วนอีกสามปลอกเนี่ย
ตกอยู่ที่ท้ายกระบะตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามเจ้าของร้านขายของชำ
ซึ่งเป็นร้านที่ทั้งฝ่ายมือปืนทั้งฝ่ายผู้ตายเขาไปนั่งดื่มกินกันนะฮะ
คุณกัญญากอเงินอายุยี่สิบหกปีเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีลูกค้ามานั่งกินเหล้าสามโต๊ะโดยโต๊ะผู้ตายเนี่ยนั่งกินอยู่กับเพื่อน
ส่วนมือปืนก็นั่งด้วยอีกโต๊ะหนึ่งค่ะระหว่างที่นั่งกินกันเนี่ย
เขามีปากเสียงกัน แล้ว มือปืนเนี่ยถูกผู้ตายทำร้ายร่างกาย
จากนั้นก็มีคนเข้าไปห้าม ตอนที่มีคนเข้าไปห้ามเนี่ย
เขาก็แยกย้ายกันไปนะคะฝ่ายมือปืนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากร้าน
คุณกัญญาบอกว่าตอนแรกนึกว่าจะกลับไปบ้านแต่จู่
มือปืนก็ขี่รถย้อนกลับมาถือปืนลงมาค่ะ
จ่อยิงนายเวหาไปแปดนัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว

เขามีเรื่องในวันนี้แต่
ก่อนเหตุการณ์เขาจะมายิงอะคือรอบแรกคือเขามีเรื่องกันก่อนแล้วเขาก็กลับบ้านไป
แล้วเขาก็กลับมาพร้อมกับปืนแล้วเขาก็มายิง
แล้วคนที่เขาเสียชีวิตใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเขาก็
เดินเลี่ยง พยายามที่จะแบบเรียกไป
ทีนี้ตำรวจก็ต้องมีการตรวจสอบต่อนะคะ
ว่าปืนเนี่ยเป็นปืนของใคร
แล้วมือปืนรายนี้ก็คือนายวัดพงศ์อำพลชัย
อายุหกสิบห้าปีนะคะเป็นประธานสภาเทศบาลตะบนบางปะกง
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นะคะเนื่องจากว่าหลังจากที่ก่อเหตุยิงเสร็จแล้วเนี่ยก็หลบหนีไปค่ะ ครับ